คนนี้เขาออกไปยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งคน
ที่เจอพิษน้ำเมาหรือว่าสุราเนี่ย
เล่นงานถึงขั้นขนาดว่าโดนยึดรถ

สำหรับนี่นักร้องร็อกอีสานนะครับ
พีเสดิร์ดนั่นเอง

เขาก็ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้น

ซึ่งทำให้เขาได้บทเรียนครั้งนั้นมากมายเลย
โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็ได้ปฏิญาณกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเลยนะ
ว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้วค่ะมาก
ก็เป็นช่วงหนึ่งของวัยรุ่นนะครับ
แล้วก็กินดื่มเที่ยวตามภาษาวัยรุ่น
นี่ก็หยุดทุกอย่างแล้วประมาณสิบหกปี
การงานก็เสียแล้วก็เหมือนชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยอะไรอย่างนี้

สองก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
ส่วนคนที่ดื่มก็ดื่มได้อย่างมีสติแล้วกันนะครับ
ช่วงเข้าพรรษานี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งมั่นกับในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับ

อดใจรอกันอีกนิดเดียวเท่านั้น
เพราะว่าวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ เจ้าตัวก็เตรียมที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุด
หลังจากที่ห่างหายไปนานถึงสองปีเลยนะคะ
ซึ่งจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรพี่พีบอกว่าอุ๊ยขออุบไว้ก่อน
แต่รับรองว่าถูกใจแฟนเพลงแน่นอนเด้อค่ะเด้อ
เป็นเพลงช้าซึ้งครับชื่อเพลงก่อนสิบไป
อยากให้รอฟัง เดี๋ยวถ้าบอกไปเดี๋ยวคือ

ก็ห่างหายไปสองปีกว่าอยากจะให้แฟนได้ เห็นมุมใหม่ของพีเสดิร์ด
อยากฝากให้แฟนไทยรัฐทีวีแล้วก็แฟนเพลงพี่เสด็จนะครับ
หลังจากที่ห่างหายไปนานสองปีกลับมาคราวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแนวเป็นยังไงบ้าง
จะถูกอกถูกใจแฟนเพลงกันขนาดไหนต้องรอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
แนวเพลงเนี่ยอาจจะต้องรอติดตามแต่ที่ติดตามพี่พีเสดิร์ดมาตลอด
ก็คือรูปร่างหน้าตาคือต้องบอกว่า คนที่เขาไม่ได้แบบดื่มแอลกอฮอล์ห่างไกล บุคลิกใช่ไหม
จากสิ่งเหล่า นี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยเหมือนสตาร์ฟร่างกายเอาไว้เลย คือที่ฉันบอกคุณไปเมื่อสักครู่นี้คุยกันแอบแอบคุยกันสองคน ว่าทำไมพี่พีเสดิร์ดของเราเนี่ยถึงรูปร่างหน้าตาไม่เปลี่ยนไปเลย เขา ไม่กินไม่ ค่ะ ใช่ค่ะเออคือเหมือนเดิม มาก
ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะ ตลอด สิบหก ปีที่ ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนกันเลย ปีนี้ เนี่ยอายุเขา สี่สิบสี่ แล้วนะ ไม่ น้อยนะ คะคุณผู้ชม อืมค่ะ ถูก ต้องสี่สิบสี่ แล้ว แต่ว่า คุณผู้ชมตั้งแต่ว่าออกเทปชุดแรกอะเพลงแรกๆอะ จนตอน้ นี้ต่างกันที่เหล็กดัดฟัน โอ
อย่างเดียวอะ ถูกต้องคือต้องบอกว่าหน้าตาทรงผมที่คาดผมของเขาแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยววันที่สิบแปดสิงหาคมนี้รอติดตามผลงานของเขากันแล้วกันนะคะ